รถเมย์ก็ว่าน่าจะได้ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราขึ้นรถ บางทีรถติดมันเบื่อ
เมย์เนี่ยคุณได้ฟังแนวเพลงเพลงไหนบ้างแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงส่วนใหญ่จะเป็นไปในลักษณะแบบนั้นแต่เช้าๆแบบนี้พาคุณผู้ชมไป
วากก่อนเลยนะคะวากวากวาก แนวเพลงมันเป็นแนวเมทัลคุณคะ ว้าว
หนักหน่อยไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง
เบสทั้งกลองมาเต็มเลยนะคะคนโพสต์เขาบอกว่าประทับใจ
อยากบอกเรื่องราวนี้บอกต่อแก่คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
โอ้โหมันหนักมากนะเสียงดนตรีนี่ มันหนักอย่างนั้นนะคะ ห้ามหลับ
นี่จะบอกว่าภาพเนี่ยมันอาจจะมืดสักหน่อยไม่ค่อยชัดแต่ว่าคุณคะความมันชัด
เออเนี่ยเสียงเพลงมันชัดมากค่ะเจอแบบนี้นะคะ
หนุ่มคนนี้เลยบอกว่าแหมมันโดนใจเจอคอเดียวกัน
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
ขณะที่นั่งรถเมย์สายสิบแปดกลับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ตอนแรกนึกว่าโทรศัพท์ใครดังโอ้โหเพลงมันดังสนั่นขนาดนี้
แต่มันเปล่าเลยไม่ใช่เลยค่ะ
ที่น้อยคนนักจะรู้จักเพลงมันมันมาก
ค่ะโอ้เพลงมันมากค่ะคุณถึงกับต้องโยกตามอะ

พอถึงที่จุดที่จะลงไม่อยากลงเลยค่ะ
ไม่อยากลงจากรถอยากจะนั่งต่อจนสุดสายยาวไปเลย
เพราะเขาเขาเองก็ชอบเพลงแนวนี้ไง มันสนุก
มันสนุกแต่ก็กลัวว่าไม่มีรถกลับ
สุดท้ายก็เลยต้องลงนะคะผู้โพสต์เนี่ย
ซึ่งวิ่งเส้นทางตลาดท่าอิดอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เขาบอกว่านี่จะบอกว่าคนที่ฟังเพลงแนวนี้หายากมาก
แล้วพี่แกนะคนขับรถเมย์
ผู้โพสต์บอกว่าแกไม่แคร์เลยนะว่าจะมีคนมองว่า
คนขับเปิดเพลงอะไรอะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ

พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้โดยสารไม่อยากฟังอยู่บนรถนี้แล้ว มันได้ยินเสียงเพลงแบบนี้แนะนำว่าใส่หูฟังของคุณไปหรือไม่ก็ลงไปหน้าแล้วหาคันอื่นกลับก็เท่านั้นเองนะคะ
แต่มีชาวเน็ตบางคนที่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคนที่ไปโพสต์เพราะมีชาวเน็ตเห็นต่าง
ชาวเน็ตบางคนมองว่าเพลงลักษณะแนวนี้
มันฟังแล้วมันบางทีมันปวดประสาทนะ
คนที่ไม่ชอบรู้สึกว่ามันหนักจังเลย

เพราะฉะนั้นแล้วเพลงแนวนี้ไม่ใช่เป็นเพลงที่ทุกคนจะชอบ
เสียงอาจจะไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่น

เขาบอกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
มีคนไปร้องเรียนกับขอสมก.
และสุดท้ายขอสมกซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของคนขับรถเมย์เนี่ย

บางคนอาจถึงขั้นถูกพักงานก็มีนะ
แต่ว่าคนนี้ที่เขาเอามาโพสต์ไว้เขาชื่นชอบ
ใช่ นานาจิตตังเนาะ ก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่าง